ความเจริญก้าวหน้าของจังหวัดสุพรรณบุรี
จากเมืองขนาดเล็กแล้วก็เป็นเพียงทางผ่าน

แล้วก็เป็นต้นแบบในการพัฒนานั้น
ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากแรงกายแรงใจ

นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ของไทยทั้งสิ้นเลยนะคะ

ภาพความเจริญของเมืองสุพรรณบุรี

นายบรรหารศิลปอาชา
ทำตามสัจจะวาจาที่เคยลั่นเอาไว้
เมื่อ หกสิบเจ็ด ปีก่อน
คำตั้งจิตอธิษฐานของเด็กหนุ่มอายุ สิบเจ็ด ปี
ที่ให้ไว้ต่อสารเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ก่อนลงเรือเมแดงเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร

จะกลับมาพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญ

ทะยานขึ้นสู่ตำแหน่งทางการเมืองสูงสุดในประเทศ
นั่นก็คือนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ของไทย

ซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของนายบรรหาร
จึงถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
จากจังหวัดที่มีเพียงเรือกสวนไร่นา
กลายเป็นจังหวัดที่เป็นต้นแบบในการพัฒนาให้กลายเป็นเมืองที่ถูกกล่าวถึงเสมอ
โดยเฉพาะระบบสาธารณูปโภคภายในจังหวัด
ที่ถูกจัดอันดับว่าถนนในจังหวัดนี้
เป็นถนนที่ดีที่สุดในประเทศไทย
เพราะพื้นผิวเรียบเสมอกัน
นอกจากนี้สุพรรณบุรียังถูกยกย่องว่าเป็นเมืองน่าอยู่
และวางผังเมืองได้ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ
รวมทั้งยังเป็นจังหวัดที่มีการศึกษาขั้นพื้นฐาน
เข้าถึงประชาชนอย่างครอบคลุมทุกพื้นที่
ยังไม่นับรวมสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นมาใหม่
เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างถิ่นให้ไปเยือน
ทั้งหอกิตยศบรรหารศิลปอาชา

พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร
และหอคอยบรรหารแจ่มใส

ชาวสุพรรณบุรีจึงรักและเคารพนายบรรหาร
เพราะถือเป็นผู้มีคุณูปการต่อถิ่นกำเนิด
เป็นผู้นำที่ดี ดูที่บรรหารทำนู่นทำนี่เห็นไหมทำเยอะแยะหมด อ่า อ่า อะไรล่ะหอคอยนะบึงชวากตอนนี้ก็มีมังกร อะไรล่ะเรียกมังกรอะไรล่ะ มังกรสวรรค์ เออมังกรสวรรค์ ใหญ่โตมโหฬารศาลเจ้าก็ใหญ่โตสวย ศาลเจ้า
ก่อนสมัยก่อนเล็กนิดเดียวนะ
ไปถึงก็เข้าไปเดี๋ยวนี้โอ้โหจะเข้าไปได้
โอ้โหกว้างขวางแทบจะหลงเลยล่ะ

แม้อดีตนายกรัฐมนตรีผู้นี้
ไร้ซึ่งตำแหน่งทางการเมืองใดแล้วก็ตาม

ดูแลความเรียบร้อยของจังหวัด

ทายาททางการเมืองรุ่นต่อไป

ไว้อย่างเหนียวแน่นได้หรือไม่
และนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยน
ครั้งสำคัญทางการเมืองของจังหวัด
ที่เคยเรียกขานเชิงหยอกล้อกันว่า
จังหวัดบรรหารบุรี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน